กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง

ตอนนี้ดารงดาราฮิตคอปเวอร์กันยกใหญ่
นางเอกพระเอกเต้นกันสนั่นกอง
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนองลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดกายหมอได้มาจากนอนแต่คืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร โอ้ เต้นกันสุดพลังวังทองหลางมากเลยคุณผู้ ชมค่ะ เห็นแบบนี้แล้วบันเทิงไทยรัฐของเรา โห เรื่องจริง

ไม่แพ้กันเหมือนกัน อุปกรณ์เราก็พร้อม พวกเราเองก็พร้อม อะ music มา มา จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนหงลุยลายชัยภูมิ
กลางเธออยู่หลังทิ้งจังหวะไม้ยังไงเห็น

แล้วพอเริ่มถ่ายจริงคุณผู้ชมกี่เทคทั้งหมด
สามเทคเออจริงจังแค่ไหน

ก็ลงทุนนะ อันนี้ซ้อมก่อน อันนี้ซ้อม เอาใหม่เพิ่ง

บ่ได้ไม้จับจอง
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง
จะเห็นพรุ่งนี้

เอาล่ะค่ะปรบมือกับความตั้งใจสุดยอดของทั้งสามคนนะคะ

แต่บอกเลยว่าฮาโดนใจเอฟซีแน่นอน
คนดูไปจะสี่ล้านแล้วจ้า
เรียกว่าคุ้มค่าเหนื่อยจริงนะคะ
ว่าแล้วพวกเราลองซ้อมอีกทีไหม

ใครไหวไปก่อนเลย พวกเธอยืนไปก่อน เขามีกระโดดอย่างนี้ด้วยนะ เขามีโยกโยกอย่างนี้ด้วยนะ
เชอรี่เผื่อเราจะดังกว่านี้ไง แล้วพวกเธอก็นั่ง

การสดชิ วๆ ข่าวต่อไปก็เล่าไปเหนื่อยอยู่ ใช่พลอย